คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเปลี่ยนมาดูข่าวนี้กันหน่อยค่ะ
ข่าวนี้เนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับความปลอดภัยจริงนะ
พนักงานผู้หญิงพนักงานร้านสะดวกซื้อเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านแล้วปรากฏว่ามีมอเตอร์ไซค์ของผู้ชายเนี่ย

ผู้ชายคนนี้พยายามจะเอามือมาล้วงอวัยวะเพศ
มาจับอวัยวะเพศของผู้หญิงอะค่ะนี่ดูภาพกันหน่อยค่ะ
เห็นไหมลูกศรแดงนี่คือเลี้ยวขวาเข้าซอยนะ
คือเริ่มประชิดแล้วล่ะ ใช่ขี่ตามเข้าซอยมาด้วยอะค่ะ
แล้วกล้องเนี่ยจับภาพเอาไว้ได้เลย
นี่คือที่หน้าร้านสะดวกซื้อที่ขอนแก่นเนี่ยนะคะ
จับภาพตอนที่ผู้ชายคนนี้ก่อพฤติกรรมจะจับหมับได้นะ
เพราะว่าเข้าไปในซอยแล้วแล้วก็ซอยค่อนข้างจะเปรียวแล้ว
ใช่ค่ะแต่ว่าเธอเอาคลิปนี้มาโพสต์นะ
แล้วก็บอกว่านี่เป็นบทเรียนแล้วก็ต้องระมัดระวังให้มากที่สุด
กลางวันแสกมันขี่ตามเข้ามาในซอย
แล้วพยายามจะจับแต่ว่าโดนขา
โชคดีที่ตัวเธอน่ะไม่ได้เป็นอะไรมาก
ขอบคุณพี่ที่ขี่รถตามมันให้ถึงแม้จะจับมันไม่ได้เนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบสี่มีนาคมตอนแปดโมงเช้าเลยค่ะ
นักข่าวของเราเนี่ยนะไปเจอผู้หญิงเสื้อขาวในคลิปนี้
ซึ่งเป็นคนเสียหายเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อ
เขาเล่าให้ฟังค่ะบอกว่าจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะ
พอหนูเลี้ยวขวาเข้ามาแล้วเนี่ยนะไอ้ผู้ชายคนนี้ก็ขี่ตามมาในซอย
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นจังหวะนั้นฟังเธอเล่าค่ะ
ตอนแรกไม่รู้ค่ะแล้วตอนเข้าซอยถึงจะรู้สึกได้ค่ะ
เพราะว่ามันขี่เข้ามาใกล้ เทียบข้างเลยอะค่ะ
ตอนนั้นเราเห็นหน้าคนร้ายชัดไหมครับ ไม่
ไม่เห็นตกใจไม่ไม่กล้าดู
ก็คือแค่หันไปดูแล้วทำอะไรไม่ถูก

แล้วอีกทีนึงก็ตัดสินใจขี่รถตาม
ตามไปก็แบบเห็นพี่คนนึงเลยบอกให้พี่เขาช่วย

หนูก็ไม่กล้าเข้าไปก็เลยไม่ได้ตามเลย
แต่เนี่ยตอนที่ผู้ชายคนนี้ขี่ตามเข้ามา
เอามือซ้ายมาล้วงหว่างขวาของเธอเลยนะ

ใช่แล้วคุณคิดดูสิแปดโมงเช้ายังเจอแบบนี้
ซึ่งในซอยนะมีกล้องวงจรปิดของหอพัก
มีกล้องวงจรปิดของชาวบ้านหลายตัวเลย
คิดว่าน่าจะจับภาพเอาไว้ได้
ดังนั้นค่ะอยากให้ตำรวจรีบหาเบาะแส
อันนี้ต้องบอกเลยนะว่าต้องรีบไปตามกล้องวงจรปิดนะ
เพราะว่าถ้ากล้องวงจรปิดแบบนี้มันจะอยู่ได้ประมาณอาทิตย์นึงค่ะ
แล้วมันเกิดเหตุวันที่เท่าไหร่นะสิบสี่วันนี้สิบเจ็ด
รีบตามเผื่อจะได้หลักฐานเพิ่มเติมนะคะ
แล้วเมื่อเช้านี้นักข่าวของเราค่ะก็ถามไปที่ผู้กำกับ
สพเมืองขอนแก่นพันธุ์ตำรวจเอกปรีชาเก่งสาริกิจ
ซึ่งผู้กำกับบอกว่าผมเนี่ยได้ดูคลิปนี้แล้ว
แต่ตอนนี้ฝั่งผู้เสียหายเขายังไม่ได้แจ้งความเลย
ตอนนี้ก็เลยประสานผู้เสียหายให้มาแจ้งความจะได้ดำเนินการ
แล้วก็ตามตัวผู้ชายที่ใส่เสื้อแบบออกเหลืองๆเขียวๆคนนี้เนี่ยนะคะมาดำเนินคดี
แล้วจะเป็นข้อหาอะไรเนี่ยเดี๋ยวต้องสอบฝั่งผู้เสียหายก่อน
เราก็เลยถามเพิ่มเติมไงคุณตำรวจคะผู้กำกับคะ
แล้วจะมีมาตรการในการดูแลความปลอดภัยของคนในพื้นที่ยังไงบ้าง
คือทางฝั่งผู้กำกับบอกว่าตอนนี้มีตำรวจสายตรวจออกตามพื้นที่ต่าง

ถ้าจุดไหนเสี่ยงเดี๋ยวจะเพิ่มรอบการตรวจให้ถี่ขึ้น
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ร้ายแบบนี้นะคะ